ท่านผู้ชมครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งได้โพสต์เตือนภัยนะครับ
บอกว่าซื้อหัวหมูต้มเนี่ยแบบหั่นขายเป็นขีดเนี่ยมาทานนะฮะมันก็มีหลายอย่างในหัวหมูนะ
หนึ่งในนั้นคือลิ้นหมูด้วยนะครับแล้วคุณแม่เนี่ยสูงอายุแล้วเคี้ยวเข้าไปกึ๊ก
พอเอาออกมาดูเข็มฮะ นึกว่าเป็นองค์เป็นเอ็นอะไรมันกระดกกระดูกกรุ๊บกรุ๊บฮะ ตอนแรกนึกว่ากระดูกแต่มันไม่ใช่
นี่มันเป็นเข็มครับเข็มฉีดยาฮะลักษณะหักแทรกอยู่ในลิ้นหมูนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้ฮะก็เลยเอามาโพสต์นะครับโพสต์ภาพนี้พร้อมกับเขียนข้อความนะฮะบอกว่าโอ้โหไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
ดูข่าวมาหลายครั้ง เข็มฉีดยาในเนื้อหมูหัวแหลมมากแต่ที่เจอนี่คือลิ้นหมูนะ
นี่นะฮะบอกว่าซื้อหัวหมูต้มแบบหั่นแล้วขายเป็นขีดมาทานก็ไม่รู้ว่าจะโทษใครดี
โทษเขียงหมูโทษคนต้มหมูหรือโทษคนที่หั่นหมูเป็นชิ้นขาย ว่าเอ๊ะทำไมมันผ่านมาหลายทอดมันไม่เจอนะครับ
ประเด็นก็คือคุณแม่ของเธอเนี่ยทานเข้าปากไปแล้วนะครับ
แล้วคิดว่ามันเป็นกระดูกก็เลยคายออก
ดีไม่กลืนไปนี่ฮะคือบอกถ้ากลืนไปไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เรื่องนี้ก็เลยถูกแชร์ไปคนก็แบบโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าแบบนี้โอ้โห
นี่ฮะบางคนก็แนะนำว่าถ้าจะเลือกซื้อให้ปลอดภัยก็เลือกซื้อร้านที่มีป้ายประสุทธิ์โอเค
อันนี้จะตรวจสอบให้หมดนะฮะเรื่องของสิ่งแปลกปลอมต่างนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับเจ้าของโพสต์นะครับทุกผู้ชมครับ
นางสาวพัศยานันยีรำอายุสามสิบเอ็ดปี

คุณแม่ก็ทานด้วยแม่อายุหกสิบแปดปีนะครับ
เพราะแม่เนี่ยชอบรับประทานมากเมนูหัวหมู
ซื้อหูหมูมามีลิ้นหมูด้วยอย่างละหนึ่งขีด
ในราคาขีดละห้าสิบบาทนะครับ

พอแกะหัวหมูใส่จานให้แม่ทาน
แม่ทานไปแล้วแม่เคี้ยวเจอแข็ง
คิดว่าเป็นกระดูกแม่ก็คายออก

มันไม่ใช่กระดูกมันคือเข็มนะฮะ
ซึ่งแม่ของเธอเนี่ย
ปรากฏว่าคุณแม่พิการทางสายตา
จากโรคเบาหวานเบาหวานขึ้นตา
ไม่เห็นมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแม่ก็เรียกลูกสาวมาดู
พอลูกมาดูเอ้ามันเป็นแท่งเหล็ก
แหลมยาวประมาณสักหนึ่งนิ้ว
คล้ายเข็มฉีดยาเสียบอยู่ในลิ้นหมู

ก็เลยบอกโอ้โหแม่เป็นไงแม่เจ็บหรือเปล่า

และไม่ได้กลืนลงท้องด้วย

ร้านที่ขายหัวหมูเนี่ยเพิ่งไปซื้อเป็นครั้งแรกนะครับ

ที่โพสต์เนี่ยก็คืออยากจะเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กัน
ว่ามันเป็นหัวเข็มอะค่ะเป็นเข็มเลยอะก็คือลักษณะก็คือเห็นแล้วก็มันเป็นเข็มเราก็บอกคุยกับแม่ว่าแม่เหมือนในข่าวเลยอะ ตกใจแล้วก็แบบก็ดูในปากแม่ว่าโดนเป็นแผลหรือเปล่าแล้วก็ถามเขาว่าแทงปากไหมอะไรอย่างเงี้ย
รูปโพสต์ลงเฟซบุ๊กไว้เป็นอุทาหรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่อยากให้มันมีผลกระทบถึงคุณป้าแล้วกันค่ะ เรามีความรู้สึกว่าคุณป้าที่ขายเนี่ยไม่ได้ผิดนะ
ครับ ในส่วนส่วนความรู้สึกของเราอะเรามีความรู้สึกว่า
จริงแล้วมันขั้นตอนที่มันจะต้องเจอ
สิ่งแปลกปลอมตัวนี้มันควรจะเจอตั้งแต่ต้นต่อหรือเปล่า
เพราะเราผู้บริโภคและคุณป้าที่ขายเนี่ย
ก็น่าจะเป็นสุดสายป่านของเรื่องนี้แล้ว
อ่าก็เอามาเตือนกัน ใช่ค่ะ